ท่านผู้ชมครับดูภาพเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปิดถนนไล่ตีกันเลย
คือมาครบฮะปืนมีดระเบิดปิงปอง ค่ะ
คนนึงเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยคือเอเนี่ยโดนเข้าไปเนี่ยถูกฟันเนี่ยข้อมือเกือบขาดนะฮะ
ช่วงที่เขาจอดรถวิ่งมาเหมือนกับวิ่งมาหยิบมีดจากเพื่อน

ขอดูภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องหน่อยได้ไหม
นี่ฮะวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีชื่อเอนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มากับแฟนนะ
มีแฟนซ้อนท้ายจอดอยู่ริมถนนบายพ้าตัดใหม่

นี่มาเอามีดแล้วแล้ววิ่งไป

มีชะงักมีชะงักเห็นไหมแต่ยังจะไปต่อ เอยังอยู่แนวหน้านะ เพื่อนเพื่อนถอยแล้วนะมือ
นี่ฮะ นี่นี่นี่ชูมีดชูมีดแล้ว นี่เห็นไหม มันยังไงกัน
นะเอ สุดท้ายเนี่ย เหมือนกับ เอตัดสินใจ ยกพวกเข้าไปหาฝั่ง
คู่อริจนพ้นรัศมีของกล้องไป อยู่ตรงนู้นนะฮะ ทางฝั่งขวามือเห็น
ดูสิดูดูวิ่งกันเห็นไหมฮะ โอ้โห กล้องอีกมุมนึงเนี่ยจะเห็น
เอเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคู่กรณีนะฮะ นี่ ทีนี้จากระเบิดเนี่ย

นี่ฮะ คู่อริก็แฟนสาวเขาก็พยายามยืนห้ามห่างนะ

เห็นไหม อ่า นี่ไงนี่ไงมีคนวิ่งมาช่วยเอแล้ว

โอ้โหแล้วนี่มีคนมานี่จักรยานยนต์เอใช่ไหม

พ่อเอโดนอยู่นู่นนี่เอาจักรยานยนต์ไปด้วย

คนนี้ก็กระทืบจักรยานยนต์เอ

ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานี่ตำรวจมาถึงแล้วฮะท่านผู้ชมครับ

ถนนบายพาสตัดใหม่หน้าหอการค้าจังหวัดนะฮะ

ข้อมือเกือบขาดถูกฟันเข้าไป

ก็น่าจะยกมือขึ้นมากันอะไรอย่างนั้นนะเนาะ
แล้วก็ถูกเตะถูกกระทืบต่ออีกนะฮะ
บาดแผลที่ข้อมือด้านซ้ายของเอนะครับ
แผลนี่ยาว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร
ลึกประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ
แล้วยังถูกฟันเข้าขาพับด้านขวากับขาท่อนล่างด้วย

ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนหลักฐานในที่เกิดเหตุก็มีพวกปลอกกระสุนปืนนะ
ร่องรอยของการปาระเบิดการยิงปืน
คราบเลือดต่างแล้วก็กล้องวงจรปิดนี่แหละ

ที่ต้องใช้เป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้าย

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นนะฮะ
บอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นถนนตัดใหม่
ช่วงค่ำเนี่ยจะเริ่มเงียบแล้ว
จะมีก็แต่พวกวัยรุ่นเนี่ยชอบมารวมตัวกัน
ดื่มเหล้ามั่งประลองความเร็วของรถมั่ง
ชาวบ้านบอกตำรวจร้องเรียนไปหลายครั้ง
แต่ก็ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้

เราได้คุยกับอาของเอ

แฟนของหลานชายโทรมาหา
บอกเอถูกรุมทำร้าย

เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่อายุสองขวบ เนี่ยฮะมาถูกคนทำร้ายอย่างนี้ได้ยังไง มัน เจ็บใจไหมคะคิดว่า มัน กระทบกับจิตใจแห้งนะคะไปเห็นสะพานเลี้ยงถึงสือว่าเป็นลูกเป็นหลานแต่ว่าเลี้ยงมาแต่น้อยไหมค่ะ มัน รับอะไรละมันบอกมาถือละมันแค้นในใจนี่ละ
ส่วนปมเหตุเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะโอ้โหมันทำร้ายกันขนาดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ของเอบอกว่าเอเนี่ยเคยมีเรื่องต่อยตีกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่เมื่อปีที่ผ่านมา
แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนี้นะเหมือนกับเขาเคลียร์กันไปแล้วนะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ เอบอกกับอาว่าไม่รู้จักคู่กรณี
แต่ชาวบ้านบอกว่าพวกนี้เนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยคือเด็กวัยรุ่นกลุ่มเด็กหนองม้า
ส่วนเพื่อนของเอ เพื่อนของเอบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยฮะ
เมื่อเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ย ไปด้วยกันหกคนขี่จักรยานยนต์แบ่งกันไปคันละสองคนนะก็สามคัน
ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคู่กรณีมาก่อน
ไอ้ภาพที่เห็นว่าเอเนี่ย วิ่งไปเนี่ยนะคือเหมือนกับว่าเขาต้องการไปแย่งมีดจากมือเพื่อน
เพราะต้องการเอาไปป้องกันตัวเองอะไรประมาณอย่างนั้น
ฟันมาเนี่ย อาการบาดเจ็บของเอนะฮะ ล่าสุดยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เอ็นข้อมือข้างซ้ายขาดนะฮะ นี่คุ้มไหมเนี่ยเอ
อายุเพิ่งโอ้โหสิบห้าสิบหกเองอะ
แล้วยังไงเอ็นข้อมือซ้ายขาดถ้าเกิดมันกลับมาใช้ไม่ได้เหมือนเดิม

ใช่ไหมขาพับด้านขวานี่เย็บยี่สิบกว่าเข็มนะฮะ
วันนี้เห็นบอกทางญาติพี่น้องเขาไปทำพิธีเรียกขวัญอะไรให้หลานก็ไม่รู้ อ่า อืม

ต้องเรียกสติให้หลานด้วยว่าโอ้โหออกจากบ้านมาเนี่ย
มีเรื่องมีราวขนาดนี้เนี่ยไม่ได้คิดโอ้โห
นี่เกิดเขายิงสวนเข้ามาแล้วกระสุนเข้ามานี่ตายทำยังไงเนี่ย
ไม่จบแค่เอ็นขาดอะสิคะ ไม่ใช่แค่เอคนเดียวนะ
หมายถึงเพื่อนเพื่อนเอด้วยนะ คนเลยเอาจริงจริงอะ
อีกฝั่งหนึ่งด้วยอีกฝั่งหนึ่งด้วยไม่ต้องคนในคลิปนี้หรอ
เอาทุกคนที่ดูอยู่นะที่มีที่มีพฤติกรรมจะต้องออกไปห้าวเป้งกันแบบนี้เนี่ย
โอ้โห เอาแล้วก็ทางญาติญาติเขาก็ไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองร้อยเอ็ด
เพื่อให้ตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี